มากันที่ข่าวแรกเลยนะคะต้องบอกว่าสวยมากๆแล้วก็ชีวิตเธอเนี่ยเหมือนกับโรยมาด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะสำหรับศรีริต้าเจนเซ่น
ก่อนหน้านี้เนี่ยในรายการรายการหนึ่งเธอบอกไว้แล้วว่ามาเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์กับซีริต้าไหมคะ
คราวนี้เห็นทีจะได้ไปทุ่งลาเวนเดอร์จริงแล้วล่ะคุณนะ
เพราะว่าเรื่องหัวใจกับคุณกรณรงเดชบอกเลยว่าดูแล้วจะแฮปปี้แฮปปี้ยิ่งกว่าทุ่งลาเวนเดอร์อีกนะคะ
นอกจากนั้นเรื่องของกระแสทางด้านลบก็มีเหมือนกันในเรื่องของการเป็น mentor ป้ายแดงของเธอในรายการนี้แหละ
คนบางคนก็บอกว่ารายการนี้จริงเมนเทอร์ต้องแซ่บหน่อยนะฮะแต่ว่าศรีริต้าเนี่ยออกแนวหวานดูเอื่อยไปหรือเปล่าดูเป็นคนดีคนดี
สาวริต้าได้ยินแบบนี้แล้วจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

มังกรบอก ไม่เห็นได้ยินเลยอะ

ไม่มีใครแท็กลิต้ามานี่
ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้บอกริต้า

ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ไหม

ยังไม่อยากตอบเรื่องนี้ค่ะได้ไหมคะ

พี่เขาคุณคุณเขาพูดว่าอะไรบ้าง

เดี๋ยวไปถามก่อนก็ไม่อยากพูดอะไร

เราก็ไม่รู้จริงอันนี้ต้องบอกก่อนเราเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ

ก็คือโอเคดีขึ้นเรื่อยๆนะริต้า นะ happy ดี ค่ะดีมากเลย ค่ะ ขีดเส้นตายไว้ไหมว่าเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่ต้องแต่งได้แล้ว

ที่ริต้าไม่คิดแล้วก็ไม่เคยกำหนดนะ
คือทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน
ชีวิตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนแล้วก็แต่ไม่อยากไปกำหนดหรือไปขีดเส้นวางเอาไว้
เพราะว่าถ้ามันไม่ดีเราก็เป็นทุกข์แต่ว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติแบบนี้

สมแล้วนะคะที่เธอเป็นเจ้าของทุ่งลาเวนเดอร์
ตอบได้สวยสดงดงามกลางปีกเขียบมาอย่างนี้เลยนะคะ
ก็ตามสไตล์ริต้าแหละหวานนุ่มเดี๋ยวรอคุณกรก่อนละกัน

พี่นักข่าวได้ยินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเธอได้ยินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนหลังไมค์นะคะเดี๋ยวหน้าไมค์เดี๋ยวมาบอกอีกทีแล้วกันนะคะ